ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนี้ศิลปินไปเล่นคอนเสิร์ตกันเนี่ย
มันมีเกิดขึ้นหลากหลายเวทีหลากหลายที่เหลือเกิน

ล่าสุดคุณแจ๊สชวนชื่น

ดารานักแสดงตลกนักร้องชื่อดังโดนเข้าแล้ว
เกิดอะไรขึ้นไปดูนะฮะร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับไปดูนะฮะ

คุณแจ๊ดก็รับไว้คุยกันอยู่หน้าเวที ค่ะ
อยู่ดีผู้หญิงเสื้อชมพูยืนอยู่ข้างหน้า
คือยื่นมือมาแล้วจับเลยเข้าเป้ากางเกงเลย

นี่เป็นร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับที่ตัวเมืองจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
เมื่อวานนี้นะครับ คือเขาบอกถ้าไปดูสีหน้าแววตาคุณแจ๊ดเอง
ก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แล้วนะฮะ หลังจากนั้นคุณแจ๊สก็เลยบอกกับคนที่
ที่มากระทำกับเขาอะอันนี้ก็ถือว่าไปไปคุกคามเขานะ
แบบถึงเนื้อถึงตัวอย่างนี้ไม่จะเป็นผู้ชายก็ทำอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
ข้าง โอเคโอเค ใช่ ใช่โอเคใช่เอาไปลงเลยนะเอาไปลง TikTok เลยนะโอเคเพราะกูพูดมาแล้วนะโอเค ใช่ใช่ ถ้ากูประกอบอาชีพกรรมกรนะ กูจะลากมึงน้ำ อืมคุณแจนก็คงพยายามเก็บอาการระงับอารมณ์นะ ค่ะ
ทุกผู้ชมครับเราก็สอบถามไปยังคุณแจงนะครับภรรยาของคุณแจ๊สนะฮะ
คุณแจงบอกนี่เพิ่งเห็นจากคลิปนี่แหละ เพิ่งรู้จากคลิปเหมือนกัน อืม
ส่วนตัวเห็นคลิปก็ตกใจ
แต่ยังไม่ทราบรายละเอียดเดี๋ยวต้องรอคุยกับสามีอีกทีหนึ่งก่อน
แต่ศิลปินดารานักร้องหลายท่านก็ฝากบอกเอาไว้ว่าเอออย่าถึงขั้นแบบ คุกคามถึงเนื้อถึงตัวหรือว่าใช้ความรุนแรงกันเลย
อย่าทำขนาดนั้นเลยเนอะให้เกียรติเขาหน่อยนะคะ